มาดูเรื่องราวของกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา
หรือเราได้ยินมานานและกยศ.
เงื่อนไขในการกู้ยืมถือว่าเป็นการกู้ยืมเงินหลวง
เอาไปใช้ในการเรียนการศึกษาของแต่ละท่าน

มัธยม มหาวิทยาลัย ปวช ปวส สายอาชีพทั้งหมดแหละ
ยืมแล้วถามว่าเงินหลวงนี้ต้องคืนไหม
ต้องคืนสิคุณเพราะเป็นเงินหลวงจริงนะฮะ
กรกฎาคมของทุกปีนะครับถือว่าเป็นวันชำระเงิน
หากใครไม่ชำระเงินก็จะมีเบี้ยปรับ
ร้อยละ สิบสอง ถึงร้อยละ สิบแปด ต่อปี
ทีนี้เรื่องราวของกองทุนกู้ยืมเงินกยศมันไปเกี่ยวพันธ
กับคุณครูท่านหนึ่งนั่นก็คือคุณครูวิพา
ไปเซ็นค้ำประกันให้ลูกศิษย์ของเธอทั้งหกสิบคน
แล้วก็เซ็นค้ำประกันเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ
แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับชีวิตเธอ
เพราะเธอถูกกองทุนตามทวงหนี้
ทั้งที่เธอไม่ได้ก่อเธอแค่เป็นคนไปค้ำประกันให้นะ
จนทุกวันนี้ครูวิพาลำบากเดือดร้อนเหลือเกิน
เมื่อวานนี้นะครับครูวิพาได้ไปพบกับอธิบดีกรมบังคับคดี
แล้วก็ตัวแทนกยศเพื่อเป็นการไกล่เกลี่ยและหาทางออกร่วมกัน
เพราะจริงแล้วอย่างที่คุณอริยาบอก
คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครูตั้งแต่ปีสี่หนึ่งสี่สองแล้วนะ
แล้วก็ปี๕๑ครูถูกฟ้องในหลายคดีเลย
ที่จะยึดทรัพย์ยึดที่ดินยึดบ้านของครู
แล้วหลังจากนั้นก็มีทยอยตามมาตลอดเลย
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นแล้วแต่ปีการศึกษาไงคุณ
หมายต่างมันก็จะค่อยทยอยมา
แล้วครูวิพาก็ต้องทนทุกข์กับการที่ต้องรับผิดชอบ
เงินที่ลูกศิษย์เอาไปแล้วไม่ยอมคืนกองทุน
มาเป็นระยะเวลาเป็นสิบสิบปีแล้ว
เมื่อวานนี้ครูวิพาบานเย็นผู้มนวยการโรงเรียนบ้านห้วยน้อย
จังหวัดกำแพงเพชรได้เปิดเผยภายหลังได้พูดคุย
กับในส่วนของอธิบดีกรมบังคับคดีและก็ตัวแทนกยศ.

แต่ยังคงมีความกังวลว่าหลังจากนี้
หากกยศติดตามตัวลูกศิษย์ให้มาชำระหนี้ได้ไม่ครบ

เธอก็ต้องนำเงินของเธอมาใช้หนี้
ซึ่งจริงแล้วเธอไม่มีเงินแล้ว ทรัพย์สินมรดกบ้านและที่ดินเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายในชีวิตของเธอที่เหลืออยู่
ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของความเป็นราชการแล้วนะครับ
ความเป็นครูถ้าถูกออกจากราชการก็หมดเลยซึ่งศักดิ์ศรีของเธอ
ตอนนี้มีหมายสารมาถึงตัวเธอเองหลายฉบับ
เพราะว่าเป็นการยื่นฟ้องตามปีการศึกษาที่ทำการเซ็นค้ำประกันให้กับลูกศิษย์
ที่ผ่านมาหลังจากเกิดเรื่องสามารถติดต่อลูกศิษย์ได้เพียงสิบคนเท่านั้น

ก็มีลูกศิษย์โทรศัพท์เข้ามาขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น
คงเป็นลูกศิษย์สักคนหนึ่งที่ติดตามข่าวสาร
และรู้ว่าเรื่องราวเกิดขึ้นกับครูวิพา
ก็เลยอย่างนี้ฮะยอมไปปิดบัญชีหนี้กยศเพิ่มอีกหนึ่งคน
รวมเป็น ห้า คนแล้วนะที่ปิดหนี้เรียบร้อยแล้ว
วกกับของเก่าอีกใช่ไหมคุณอีกประมาณยี่สิบคน
ที่ปิดหนี้กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
จาก หกสิบ คนที่ครูค้ำประกันให้
ด้านของนายปรเมฆสังเอี่ยมผู้มนวยการฝ่ายคดี
บังคับคดีของกยศก็เปิดเผยนะครับว่า
หลังจากนี้จะต้องทำการสืบทรัพย์ของลูกหนี้
ที่ยังไม่มีการชำระหนี้เพื่อทำการยึดทรัพย์
ตามระเบียบของกยศต่อไป
ส่วนครูวิพาก็จะดำเนินการเรื่องถอนการยึดทรัพย์

ขณะที่กรณีของครูวิพาอยากให้ทางกรยศ.

หลายคนบอกว่าครูเป็นผู้ค้ำประกัน
แต่ตอนนี้ก็สามารถที่จะรู้รายชื่อของลูกศิษย์เหล่านั้นแล้วนี่
ก็รู้ว่าลูกศิษย์เหล่านั้นก็มีพ่อแม่ผู้ปกครองอยู่
โอนย้ายรายชื่อผู้ค้ำเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองของลูกศิษย์เหล่านั้นได้ไหม
กยศบอกแบบนี้บอกว่ายังไม่มีการดำเนินการแบบนี้มาก่อนไง
ซึ่งแต่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของผู้บริหาร
ที่จะมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งด้วยว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ
ทีนี้หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตสงสัยไงบอกว่าเอ๊ะทำไมครูคนเดียว
ถึงเซ็นค้ำนักเรียนได้ตั้งหกสิบคนแน่
เรื่องนี้นะคะทางด้านผู้อำนวยการฝ่ายคดีและบังคับคดีของกยศ.
ก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีข้อห้ามเอาไว้
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่เซ็นค้ำจะเป็นพ่อหรือว่าเป็นแม่
แต่ในกรณีนี้เนี่ยคุณครูวิภาอาจจะเห็นว่าเออพ่อแม่เด็กก็อยู่ไกล
งั้นเดี๋ยวครูเซ็นค้ำให้เด็กแทนละกัน
เพราะว่าใจก็ห่วงใจก็รักลูกศิษย์แล้วก็หวังดีไงคะ
ว่ากลัวว่าลูกศิษย์จะไม่ได้เรียนจะไม่มีเงินทุน
จะไม่มีทุนการศึกษาตรงนี้มาใช้ในการเรียน

ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปสอบถามครูหลายท่านหมายถึงครูคนอื่นนะ
ครูคนอื่นก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน

เพราะในฐานะที่ตัวเองก็เป็นข้าราชการเซ็นค้ำได้นะฮะ

อยากให้ลูกศิษย์มีทุนการศึกษาแล้วก็ไว้ใจลูกศิษย
ค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมก็ส่งข้อความทางไลน์มานะ
เหมือนกับบอกว่าคุณครูต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณครูที่ไหน
อย่าเซ็นค้ำเลยเข้าใจว่าครูมีลูกศิษย์เยอะ
แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็เดี๋ยวจะเหมือนกับครูวิพานะคะ
ครูรักสิทธิ์แต่สิทธิ์ไม่รักครูเลยคุณผู้ชมส่งมานะ
ค่ะ ทีนี้บรรยากาศช่วงบ่ายค่ะ
คุณครูวิพาก็มีการแถลงข่าว
ร่วมกับนายชัยนรงค์กัชปานันผู้จัดการกยศ.
โดยผู้จัดการกยศก็บอกถึงแนวทางการช่วยเหลือเบื้องต้น
บอกว่าทางกยศจะดำเนินการในเรื่องของการถอนยึดทรัพย์เป็นการเร่งด่วน
ส่วนคดีที่ต้องรอการบังคับคดีนะคะอันนี้จะต้องรอ
กองทุนจะทำการไกล่เกลี่ยก่อนที่จะมีการยึดทรัพย์
ส่วนสาเหตุที่ต้องทำการยึดทรัพย์คุณครู
เพราะว่าก่อนหน้านี้กรยศบอกว่าติดต่อผู้กู้ไม่ได้เลย

เลยจำเป็นต้องให้ผู้ค้ำประกันซึ่งก็คือครูวิภา
เป็นผู้ชดใช้แทนตามกฎหมายแล้วก็ตามกฎระเบียบของกยศนั่นเองนะคะ

แนวทางแรกนะครับเราจะเงินที่ท่านอาจารย์ได้จ่ายแทน นักเรียนไปแล้วเนี่ย
คุณครูมีสิทธิ์ที่จะไปไล่เบี้ยเอากับนักเรียน
วันนี้ถ้านักเรียนไม่ไม่ยอมชำระให้คุณครูเนี่ย
เงินที่ส่วนที่จ่ายไปเนี่ยทางกยทจะช่วยประสานงานหา
ในความให้นะครับในการไปดำเนินการฟ้อง นักเรียนรายนั้นต่อไป

เข้าไปรีบไปค้นข้อมูลว่าทำงานที่ไหน
อันที่สามเราจะมีการประสานงานไปพยายามติดตามที่
แล้วก็ชะลอการบังคับคดีของในส่วนของของคุณครูไว้
ซึ่งผมคิดว่าด้วยจำนวนเงินที่ไม่มากเนี่ยนะครับ ทั้ง สิบเจ็ด รายเนี่ยรวมกันแล้วเงินต้นประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท
อันนี้ยังไม่รวมดอกเบี้ยกับอะไรต่าง
เป็นเสร็จแล้วก็เป็นจำนวนประมาณสักน่าจะอยู่ที่ประมาณสามแสนทั้งสิบเจ็ดรายรวมกันนะฮะ

ถ้าถ้ามันจ่ายรวมกันทีเดียวถือว่ามากแต่ต่อรายเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ที่หลักหมื่น
เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่า ทั้ง สิบเจ็ด รายเนี่ยเราสามารถติดตามได้นะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจว่าเราจะแก้ปัญหานี้ได้จบ
แล้ววันนี้สื่อได้ออกไปทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าสิบเจ็ดคนได้อ่านด้วยคงไม่
ใจดำพอที่จะปล่อยให้คุณครูได้เดือดร้อนนะครับ
วันนี้ทางคุณครูยังไม่ต้องชำระอะไรให้กับเรานะครับ
เพราะอายุความบังคับคดีเนี่ยก็ยังยังมีอยู่นะครับ
นักเรียนแต่ละคนมีอายุความบังคับคดีอยู่ที่ สิบ ปีเต็มอยู่แล้วครับ

เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวกยศจะช่วยดำเนินการผ่อน ผ่อนปลน

น่าจะยังไม่มีหมายสารหรืออะไรมาที่บ้านให้ครูต้องทุกข์ใจอีกใช่ไหมครับ

ตัวเลขที่ทางด้านของกยศมีการเปิดเผยออกมานะครับ
ก็เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่าตัวเลขสิบเจ็ดมาจากไหน
คือกยศเปิดเผยออกมาว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ
นักเรียนที่เป็นผู้กู้ยืมเงินอยู่โรงเรียนศักดิ์งามวิทยาชั้นม สี่ และม ห้า จำนวน หกสิบ คน
คนมีผู้กู้ที่ชำระหนี้ปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว ยี่สิบเก้า คน
เป็นการชำระหนี้ตามปกติ สิบ คน โอ้อันนี้ดี
ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน
ในจำนวนคดีที่ถูกฟ้องร้องมีการยึดทรัพย์ไปแล้ว สี่ คน

ดังนั้นก็เลยจะเหลือ สิบเจ็ด คนที่จำเป็นที่จะต้องถูกฟ้องร้องดำเนินคดี
และ สิบเจ็ด คนนี้แหละก็จะเกี่ยวพันกับครูวิภาซึ่งเป็นผู้ค้ำประกัน
ยอดเงินค้ำประกันประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท

แต่ถ้าคิดรวมดอกเบี้ยของทั้ง สิบเจ็ด คน สิบเจ็ด ราย สิบเจ็ด คดีนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามแสน กว่าบาท
ดังนั้นตอนนี้กยศก็เร่งสืบทรัพย์ทั้ง สิบเจ็ด ราย ผ่านทางสำนักงานประกันสังคม
กรมสัมภากรว่าบุคคลเหล่านี้ทำงานอยู่ที่ไหนอย่างไร
ขณะนี้กรยศมีอำนาจดำเนินการตามพรบกองทุนเงินให้กู้ยืม
เพื่อการศึกษาพศสองพันห้าร้อยหกสิบที่สามารถเข้าถึงข้อมูลผู้กู้
ซึ่งขณะนี้ดำเนินการนำร่องหักเงินจากข้าราชการกรมบัญชีกลางเป็นที่แรก
และจะขยายผลเรียกเก็บเงินในข้าราชการสังกัดกระทรวงการคลังด้วยนะครับ
ตอนนี้กำลังขยายไปอยู่แล้วก็สืบดูว่าสิบเจ็ดคนทำงานที่ไหน
แล้วก็จะไปหักเงินเดือนของสิบเจ็ดคนนี้ได้หรือไม่
นี่เป็นข้อมูลตัวเลข สิบเจ็ด คนที่กยศเปิดเผยออกมานะครับ
เมื่อวานนี้ก่อนที่จะจบการแถลงข่าวครูวิพาก็ได้กล่าวถึงลูกศิษย์ทั้งน้ำตา
บอกว่าไม่ได้โกรธนะแต่แค่รู้สึกน้อยใจกับสิ่งที่ลูกศิษย์ทำ
เพราะในฐานะครูเพียงอยากเห็นเด็กทุกคนมีการศึกษา
ตัดสินใจเซ็นค้ำประกันให้และอยากให้ลูกศิษย์ออกมารับผิดชอบ
ในส่วนที่ตัวเองกระทำเพราะตอนนี้ครูเองก็เดือดร้อนมากนะครับ
เดือดร้อนกับการที่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาชดใช้เงินแทนลูกศิษย์
ส่วนที่ทางกรยศจะจัดหาทนายมาฟ้องลูกศิษย์นั้นคงไม่ทำ
คนเป็นครูคงทำไม่ได้คุณ
ครูวิพาบอกคงไม่อยากฟ้องสิทธิ์นะ
แต่ครูบอกว่าไม่อยากให้สิทธิ์ทำร้ายครู
ครูเคยสอนใช่ไหมว่าให้เด็กซื่อสัตว์

คือรู้แล้วแหละว่าอีกสิบเจ็ดคนเนี่ยอีกไม่รู้กี่ปีที่จะต้องมารับ ภาระตรงเนี้ย คิดดูว่าห้าหนึ่งกี่ปีมาแล้ว
ความความไม่สบายใจความทุกข์ใจอะไรเนี่ย
ก็คือมันเกิดมามันไม่ได้จบวันนี้
อีกสิบเจ็ดคนอีกกี่ปีที่จะต้องทุกข์ใจแบบนี้ไปเรื่อย
เพราะไม่สามารถ ไม่สามารถที่จะมีใครเข้ามาแบบ
ทำให้มันภาระตรงนี้มันมันแบ่งเบาไปได้นะคะ ก็คือ
ก็คือไม่รู้ไม่รู้ว่าจะยังไง

คุณต้องรอเวลาเท่านั้นที่เด็กเขาจะมาจ่ายไหม

เพราะฉะนั้นคุณก็รอเลยรอรอหมายสาร
ขอบอกเลยนะคะ ว่าถ้ามีการยึดทรัพย์เมื่อไหร่
ก็จะไปกู้เงินที่อื่นเอาทรัพย์ขึ้นมาเหมือนเดิม
เราจะไม่ให้เขาขายทอดตลาดโดยเด็ดขาด

ทรัพย์มันมีค่ามหาศาลมากกว่าเงินที่เราจะได้มา
ครูบอกว่าด้วยความเป็นครูไม่เคยอยากทำร้ายลูกศิษย์
ไม่อยากฟ้องเด็กเขาคือลูกศิษย์
แค่อยากให้มาคุยจะใช้หนี้คืนอย่างไร
ซึ่งคงไม่พูดอะไรมากเพราะคำว่าคนดี
คำว่าคนดีมันคงครอบคลุมหมดทุกอย่างแล้ว
ในเรื่องของทั้งความซื่อสัตว์สุจริตความมีคุณธรรม

นี่คือคำกล่าวของครูวิพานะครับ

ลูกศิษย์ที่ให้ครูวิพาเซ็นค้ำให้เนี่ย

ชำระหนี้ปิดบัญชีไปแล้ว ยี่สิบเก้า คน
แล้วก็มีการชำระหนี้ปกติไปแล้วอีกสิบคน

เหลือ ยี่สิบเอ็ด คนนี่แหละครับที่ถูกฟ้องดำเนินคดี
จำนวนนี้มีคดีที่ถูกฟ้องร้องและมีการยึดทรัพย์แล้ว
คนที่ยึดทรัพย์เนี่ย
เป็นยึดทรัพย์ของใครฮะ ใช่ เป็นยึดทรัพย์ของครูไง
คือครูใช้หนี้ให้แทนไปแล้วสี่คน
ส่วนอีกสิบเจ็ดคนอยู่ในขั้นตอนของการบังคับคดี

ดิฉันเข้าไปดูในเพจของอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์น
เขาเปิดรายชื่อเลยนะคะคุณผู้ชม

เห็นหน้าคือแต่ว่ามีการเบลอหน้าไว้แต่มีคำขู่แบบนี้
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ติดต่อเข้าพบครู
มินขออนุญาตไม่เบลอหน้า
หรือว่าไม่เบลอทรัพย์สินใดทั้งสิ้น
ตอนนี้ทางเพจบอกยังมีเมตตาอยู่ยังเบลอหน้าอยู่
แต่ก็เห็นการใช้ชีวิตก็สุขสบายนี่นะ

เขาก็มีการโพสต์ก็แคปภาพมาจากเฟซบุ๊ก

บอกว่ากินอิ่มแล้วก็เที่ยวกันอย่างมีความสุข
เขาก็เอาภาพพวกนี้มาแชร์บอกว่าเนี่ย

ที่ครูเป็นผู้ค้ำประกันเงินกยศให้
ครูก็หวังแหละว่าจะให้ลูกศิษย์ได้เรียนต่อได้เรียนจบในชั้นสูง

คนที่ต้องมารับเคราะห์รับกรรมเนี่ยคือคุณครู
แล้วเขามีการแคปภาพมาโพสต์นะคุณ
ลูกศิษย์ของครูมีการโพสต์บอกว่า
อยากได้ถุงมือฟุตบอลใหม่คู่เก่าพังแล้ว
บ่นเล่นราคาพันสองเอง

เอารถไปล้างเอารถไปเคลือบสี
ซื้อเสื้อบอลใหม่อะไรแบบนี้ค่ะ
เพจดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นเขาบอกว่า
หากญาติโกโหติกาเห็นรายชื่อแล้ว
โปรดระลึกไว้เลยว่าลูกหลานมีผลกระทบแน่นอนจากเพจนี้
หากยังเพิกเฉยต่อเรื่องนี้อันนี้แค่รายชื่อเท่านั้น
โพสต์ต่อไปจะเป็นทั้งคนในครอบครัว

จะออกเผยแพร่ต่อสาธารณกำนัน
ก็เนี่ยค่ะคือพอเราเข้าไปดู
เขาเพิ่งโพสต์เมื่อตอนสี่ทุ่มที่เป็นรายชื่อของสิบเจ็ดคนเลยนะ
ชื่อนามสกุลแล้วบอกเลยว่าฟ้องปีไหน
แต่ในสิบเจ็ดคนมันมีอยู่คนนึงที่เขาลบนามสกุลออก
คือเซ็นเซอร์เอาไว้เพราะว่าคนนี้เขาปิดยอดแล้ว

มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
แล้วแต่ละคนก็เป็นนักเรียนสังกัดโรงเรียนศักดิ์งามวิทยา
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะติดต่อทุกคนไม่ได้เลย
คุณครูวิพาก็ไปหาที่บ้านทุกคนก็นิ่งเฉย
ทีแรกแค่คนเดียวต่อมาก็เพิ่มอีก

บางคนเขารู้เขาก็โอนที่โอนบ้านโอนรถหมด
คือยึดทรัพย์ของตัวเองไม่ได้เลยค่ะ
แล้วบางทีผอไปที่บ้านเขาก็รับปากว่าจะจ่ายด้วยนะ
พอถึงเวลาโทรไปก็กลายเป็นไม่รับสาย
จนสุดท้ายพอต้องจ่ายเงินไปเอง
เพราะว่าโดนยึดทรัพย์ไปแล้วสี่คน
แล้วตอนนี้ตัวผอก็ไม่ไหวแล้วนะคะ

คนก็ไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชม

ดีแล้วที่มีการประกาศรายชื่อออกมา
สังคมจะได้รู้ไปเลยว่าคนขี้โกงคนทำผิด
สมควรจะต้องเปิดเผยคือเอามาประจานเลยค่ะ
เพื่อให้คนอื่นระวังแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับคนกลุ่มนี้
ที่สำคัญทั้งบริษัทหน่วยงานองค์กร
จะได้รับรู้ว่ากำลังมีคนขี้โกงทำงานอยู่

อันนี้คือเป็นความคิดเห็นในโลกโซเชียล
คอมเมนต์ก็บอกว่าแต่ละปีมีคนเบี้ยวหนี้กรยศ.
หลายแสนคนเลยทั้งที่ค่าดอกเบี้ยถูกมาก
รัฐก็ให้เวลาหางานทำแล้วก็ต้องผ่อนผันตั้งหลายปีหลังเรียนจบ
คนที่ตั้งใจจะเบี้ยวหนี้คนที่ตั้งใจจะหนี
โดยที่ทำให้คนค้ำต้องมาชดใช้แทน
อันนี้เรียกเนรคุณอันนี้เขาพูดนะคะ
ก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือ
เห็นว่าหลายคอมเมนต์ก็แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างมีอารมณ์
แต่ยังไงก็ตามคือเวลาที่เราไปติดต่อกับทางธนาคาร
เพื่อที่จะขอชำระมันจะมีทั้งส่วนดอกเบี้ยแล้วก็เบี้ยปรับ
แล้วถ้าสมมุติเกิดว่าเราจ่ายเป็นก้อนคือโปกปิดเลย
มันสามารถที่จะลดหย่อนในส่วนของเบี้ยปรับได้
ครับนะฮะก็อย่างที่บอกไปเงินหลวง
เงินส่วนนี้มีปัญหามานานแล้วพอสมควร
ว่าพอรุ่นพี่ไม่คืนเงินรุ่นน้องเขาก็จะไม่ได้ใช้เงิน
แล้วคุณคิดดูสิคือตั้งแต่ปีสี่หนึ่งถูกไหม
ผ่านมา ยี่สิบ ปี ตอนนั้นเนี่ยเด็กมห้ามหกอายุประมาณ สิบหก
บวกยี่สิบปีจะสี่สิบมีลูกมีเมียกันหมดแล้วค่ะ